มาตรวจสอบข่าวใหญ่วันนี้เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
จนมุมแล้วหนุ่มลาวมือมีดโหดเชื่อดคอฆ่ายายเจ้าของร้านชำ
กับเพื่อนหลานสาววัยสิบสองขวบ
กลายเป็นสองศพสยองคาบ้านย่านพระประแดง
ก็รวบได้ริมโขงลาวเชือดสองศพนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวไปแล้ว
วันนี้เรามาขยายรายละเอียดกันหน่อยนะคะ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหารก็ร่วมกันกับตำรวจน้ำมุกดาหาร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารพรานที่สองหนึ่ง
ก็ร่วมกันได้จับกลุ่มนายภูล่าอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวลาว
คนนี้เป็นผู้ต้องหาที่ฆ่ายายกับเด็กวัยสิบสองปี
ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการนะคะ
ตอนที่จับกลุ่มตัวได้เนี่ยคุณผู้ชม
คือเป็นคืนของวันอาทิตย์ต่อวันจันทร์ตอนเที่ยงคืนสิบนาที
ไปจับตัวได้ตอนที่ผู้ต้องหากำลังนั่งดื่มเบียร์
อยู่ที่ร้านขายของชำบริเวณบ้านนาโปน้อย
ริมฝั่งแม่น้ำโขงอยู่ในฝั่งมุกดาหารอยู่นะคะ
กำลังจะเตรียมข้ามกลับไปที่ลาวบ้านเกิดเพื่อหลบหนี
ทีนี้ตำรวจก็ไปเข้าตรวจสอบ
จนนายภูล่ารับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุนะคะ
โดยให้การรับสารภาพว่าวันที่เกิดเหตุ
คือช่วงวันอาทิตย์วันอาทิตย์เช้าเลย
เข้าสู่วันอาทิตย์ตีสามเกือบตีสี่
ปีนเข้ามาในบ้านของคุณยายมะลิเข้ามาตรงครัวก่อน
พอเห็นแมวก็เอามีดมาปาดคอแมว

แล้วก็เป็นการทดสอบมีดด้วยว่าคมไหม

ต่อมาคุณยายมะลิมาเจอ
เขาก็เลยเอามีดปาดคอคุณยายไปอีกสามครั้ง
ยายมะลิเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
หลังจากนั้นค่ะมีน้องข้าวหอม
ที่เป็นหลานของคุณยายวัยแปดปีมาเห็น
คนร้ายก็เลยเอามีดปาดคอน้องข้าวหอม

หลังจากนั้นไปรื้อค้นทรัพย์สินในห้องนอน
แล้วก็เอามีดปาดคอน้องจิลวัยสิบสองปี
จิลเป็นเพื่อนบ้านที่มานอนกับคุณยาย
จิลนอนอยู่บนเตียงเฉยน้องจิลเสียชีวิตค่ะ
แล้วนายภูล่าก็บอกด้วยบอกก่อนจะเข้ามาที่บ้านคุณยายมะลิ

แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนลงมือเองสาเหตุเมายา
คือนอกจากเมายาแล้วพอเสพยาไป
ยังอยากได้เงินไปซื้อยามาเสพเพิ่มอีก
ใช่แล้วที่เลือกมาก่อเหตุบ้านคุณยายมะลิ
เพราะว่าเห็นบ้านคุณยายเป็นร้านขายของชำน่าจะมีเงินเยอะ
มาซื้อของก็เคยเห็นคุณยายใส่สร้อยทองด้วย

ทีนี้เขาบอกด้วยนะคะว่าพอก่อเหตุเสร็จแล้ว
เขาก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเสื้อเขียวเนี่ยค่ะ
นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาหน้าปากซอย
แล้วก็ต่อแท็กซี่ไปที่ขนส่งหมอชิด
ทีนี้ก็ถามด้วยว่าอ้าวแล้วเสื้อเขียวหายไปไหน

เขาบอกว่าเสื้อเขียวของเขากางเกงรองเท้าเขาซื้อใหม่เลย
แล้วก็เปลี่ยนชุดเอาชุดทิ้งไว้ในห้องน้ำที่หมอชิด

บอกว่าเนี่ยทำยังไงดีจะกลับลาว
แต่ว่าไม่มีบัตรประจำตัว
คนขับรถก็เลยบอกว่าอะงั้นเอาเงินมาพันหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวมานั่งมานั่งข้างคนขับนี่แหละ

ตอนช่วงประมาณแปดโมงเก้าโมงเช้า

ไปลงที่อำเภอสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ดนะฮะ
ใช่พอไปถึงแล้วเขาก็บอกคนขับรถทัวร์นั่นแหละ
บอกว่าเนี่ยมีทองอยู่จะเอาทองไปขายพาไปหน่อยสิ
คนขับรถทัวร์ก็พาไปไปขายทองสองสลึงของคุณยาย
ได้เงินมา เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็จ่ายให้กับคนขับรถทัวร์เนี่ยสามร้อยบาท
จ่ายเป็นค่ารถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งร้อยบาท
หลังจากนั้นค่ะทางคนรถทัวร์เนี่ยนะเขาก็พามาซื้อตั๋ว
เพื่อจะเดินทางต่อจากร้อยเอ็ดมามุกดาหาร
มาลงที่บขศมุกดาหารถึงมุกดาหารประมาณสองทุ่มครึ่งคุณผู้ชม
แล้วเขาก็มาเรียกสามล้อบอกกับสามล้อเหมือนกันกับที่บอก
คนขับรถทัวร์เลย บอกว่าไม่มีบัตร แต่อยากจะข้ามไปฝั่งลาวครับ
คนขับสามล้อก็เลยบอกว่างั้นเอามาพันห้า
นายภูล่าก็ต่อรองบอกว่างั้นพันสองได้ไหม

คนขับสามล้อก็มาส่งที่ร้านขายของชำ
นั่งดื่มเบียร์อยู่ซื้อไปเยอะค่ะ
กินไปหกขวดนะใช่กำลังรอไงจังหวะนั้นเนี่ยรอเรือ
ที่จะข้ามไปฝั่งทางสวรรณเขตสปปลาว
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีการประสานข้อมูลกันคุณผู้ชม
แล้วก็เลยมาจับกลุ่มในภูล่าผู้ต้องหา

ข้างข้างที่นอนครับ ครับผม เขาวางกระเป๋าไว้ข้างที่นอน
เองก็ไปลื้อกระเป๋าเขา ได้เงินมาสองพันกว่าบาท ครับ
ครับผม ครับ ครับผมแค่นี้ครับ สร้อยอีกเส้นหนึ่ง แค่นั้นเหรอ แล้วเด็กเข้ามาเห็นก่อน
หรือว่า เด็กเห็นเด็กตื่นขึ้นมาเห็นครับ
ตอนเอาของครับ เห็นตอนเอาของ

เมียก็อยู่ในตึกนั้นนะครับตึกหลังบ้านยายอะ ครับผม หลังบ้านยายใช่ไหม นี่แหละครับเจ้าหน้าที่หลังจับ

ก็จากนั้นก็ทำแผนที่มุกดาหารก่อน

แล้วก็จากนั้นก็ส่งต่อที่สพสุวรรณภูมิ
ก่อนนำกลับมาดำเนินคดีที่สพพระประแดงต่อไป

ส่วนทางด้านครอบครัวของผู้เสียชีวิต
คือครอบครัวของคุณยายมะลิอิ่มสวัสดิ์
แล้วก็เด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยหรือว่าน้องจิล
เด็กวัยสิบสองขวบที่เสียชีวิตนะครับ

สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
นายชัยทัศน์สนิทวงณอายุทยาลูกชายของคุณยายมะลิ
เปิดเผยครับว่าช่วงเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลย
เพราะคิดมากเรื่องที่ต้องมาสูญเสียคุณแม่ไป
ซึ่งเขาเคยเตือนแม่เรื่องการขายของ
แต่แม่ก็บอกว่าคงไม่มีใครกล้าเข้ามาทำอะไร

ทั้งที่แม่เคยให้การช่วยเหลือนายภูล่า
แต่ยังกล้าลงมือกระทำอีกนะครับ

ตำรวจสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้
ครอบครัวจึงขอขอบคุณเจ้าหน้าที่
และอยากให้มีการลงโทษนายภูล่าให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านนางสุวรรณยิ้มดี
คุณยายของน้องจิลวัยสิบสองปีที่เสียชีวิต
คุณยายก็บอกค่ะบอกว่าไม่คิดว่านายภูล่าจะกล้าลงมือ
เพราะว่าหลานของคุณยายก็นอนหลับอยู่นะคะ
รวมถึงยายมะลิเองก็เคยให้ความช่วยเหลือกับนายภูล่า

เคยมานั่งกินเหล้าที่บ้านกับคนในครอบครัวด้วย
ทีนี้พอรู้ว่านายภูล่าถูกจับกลุ่มได้แล้ว
แต่คุณผู้ชมท่าทีของนายภูล่า

บอกว่าทำไมเขาไม่มีท่าทีสำนึกกับสิ่งที่ทำลงไปเลยล่ะ
คุณยายของน้องจิลก็เลยบอกว่าอยากให้มีการลงโทษให้ถึงที่สุด
นอกจากครอบครัวของเธอเนี่ยต้องการให้นำตัวนายภูล่าเนี่ย
มากราบขอขมาศพน้องจิล
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าไม่นำตัวมา
ก็จะไม่เผาศพของหลานสาว
คุณยายก็บอกว่าจะไม่อโหสิกรรมให้
คุณแม่ของน้องจิลก็บอกว่าจะไม่อโหสิกรรมให้
พี่ชายของจิลเองก็บอกจะไม่อโหสิกรรมให้
เพราะว่าน้องจิลคือนอนหลับอยู่ดี
ยังไม่ทันลุกขึ้นมาตื่นมาเห็นหน้าจอเลย
แต่ว่านายภูล่าไปปาดคอถึงตอนนอนเลยนะครับ
ใช่ค่ะทางครอบครัวของน้องจิลบอกมาแบบนี้
เดี๋ยวเราไปฟังตำรวจกันด้วยคุณผู้ชมว่า
จะนำตัวผู้ต้องหามากราบขอขมาศพแบบนี้ได้หรือเปล่า

แต่ว่าทางด้านแม่ของน้องข้าวหอม
น้องข้าวหอมเป็นหลานแท้ของคุณยายมะลิ

คุณแม่นิรมนต์อิ่มสวัสดิ์ก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าตอนนี้อาการของลูกสาวปลอดภัยแล้ว

แล้วก็ยังกลัวเด็กแปดขวบเอง
หวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ
ทีนี้ด้วยความที่น้องเขาโดนปาดคอ

เพราะหมอก็ต้องมีการผ่าตัดต้องมีการทำแผล
น้องเลยเขียนข้อความลงกระดาษคุณผู้ชม

ถามว่าคนร้ายถูกจับหรือยัง
ถ้าเกิดว่าถูกจับเนี่ยพี่เขาจะติดคุกกี่ปี

ถามว่าหลังจากนี้จะอยู่ยังไง
เพราะว่ายายมะลิไม่อยู่แล้ว

เพื่อนแล้วก็ครูที่โรงเรียนจะรู้ไหมว่าหนูพูดไม่ได้
พอคุณแม่บอกว่าได้อ่านข้อความของลูกสาวแล้ว
คุณแม่บอกว่าก็ได้แต่ให้กำลังใจลูกสาว
คือตอนนี้ครอบครัวต้องดูแลสภาพจิตใจ
ของน้องข้าวหอมเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ถามว่าเรื่องบ้านหลังนี้
ที่น้องข้าวหอมอยู่กับคุณยายมะลิคุณแม่จะทำยังไงต่อไป

อยากขายให้กับคนอื่นเพราะทำใจไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วเดี๋ยวน้องข้าวหอมกับคุณแม่จะไปอยู่บ้านของพี่ชาย
คุณแม่น้องข้าวหอมบอกว่าไม่เข้าใจเลยว่า
นายภูล่าจะมาฆ่ายายมะลิทำไม
เพราะว่ายายมะลิก็ให้ความช่วยเหลือกับนายภูล่ามาตลอดเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงของแม่น้องข้าวหอมผู้บาดเจ็บหน่อยนะคะ

ทีนี้เราก็ไปสอบถามจากพันธุ์ตำรวจเอกสุทธิโรธ
ผู้กำกับการสพพระประแดงค่ะ
ก็บอกถึงเรื่องนี้กรณีที่ครอบครัวของทางฝั่งน้องจิล
บอกว่าต้องการให้ผู้ต้องหามากราบขอขมาศพน้องจิล
วัยสิบสองปีที่ถูกปาดคอเสียชีวิตก่อน
แล้วก็ครอบครัวบอกว่าจะไม่ให้อภัยด้วย
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้
ว่าจะนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้เมื่อไหร่
ส่วนที่ญาติบอกว่าจะให้นำตัวไปกราบขอขมาศพนั้น
เรื่องนี้ตำรวจยังให้คำตอบไม่ได้นะคะ
เพราะว่าการที่จะนำตัวไปกราบขอขมา
จะต้องดูเรื่องความปลอดภัยของผู้ต้องหาด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดนำตัวไปอาจจะเกิดเหตุการณ์ชุนละมุน
จนมีชาวบ้านมารุมประชาธรรมได้
แต่ยังไงก็ตามค่ะตำรวจบอกว่าอยากให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต

แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็มีการนำตัวผู้ต้องหาค่ะ
ไปชี้จุดที่นำสร้อยคอทองคำไปขายที่ยโสธร
ตอนนี้นะคะแจ้งหกข้อหากับนายภูล่าคนนี้
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คือชิงทรัพย์ผู้อื่นโดยทำให้เสียชีวิต
คือชิงทรัพย์ผู้อื่นจนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน

และสุดท้ายนะคะอยู่ในราชอาณาจักร

เพราะว่านายภูล่าใบอนุญาตเขาหมดอายุด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับเรื่องของการเดินทางของนายภูล่า
จากกรุงเทพไปลงที่อำเภอสุวรรณภูมิ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ต่อรถไปที่มุกดาหาร
รวมถึงช่วงระหว่างทางที่มีการนำทองไปขาย
เมื่อวานี้ตำรวจก็ไปสอบถามจากคนขับรถทัวร์
ซึ่งมีทั้งคนขับตัวจริงกับผู้ช่วยคนขับ
คนขับมือหนึ่งก็คือนายสมัยสิงห์ไทยสงศ์
เป็นชาวจังหวัดบุรีรำนะครับคนขับรถทัวร์ของบริษัทสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์
ก็วิ่งระหว่างกรุงเทพมหานครไปที่อำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
แล้วก็นายแสวงคนขับรถทัวร์มือสองหรือผู้ช่วยคนขับ

จากการสอบถามนายสมัยสิงห์ไทยสงศ์คนขับรถทัวร์
เล่าให้ฟังบอกว่ารับผู้ต้องหามาจากนอกท่ารถหมอชิด
คือผู้ต้องหาไม่ได้เข้าไปในท่ารถนะคุณ
รับจากนอกท่ารถหมอชิดเพื่อไปลงที่อำเภอสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ด
โดยก่อนขึ้นรถคนขับก็ถามนายภูล่าว่าจะไปไหน
นายภูล่าบอกว่าจะกลับบ้านเกิดที่มุกดาหาร
แต่ไม่มีเงินค่าโดยสารเดี๋ยวจะให้เป็นพันบาท
จากการไปขายทองอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เลยรับขึ้นรถไป
นายภูล่าไม่มีเงินก็ต้องไปขายทองเพราะโชว์ทองให้ดู
หลังจากที่ไปถึงอำเภอสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ดแล้ว
นายภูล่าพร้อมด้วยคนขับรถทัวร์คนนี้
ก็นำทองไปขายไว้ในตลาดนะครับที่ห้างทองทรัพย์มงคล
ที่ตำบลสะครูอำเภอสุวรรณภูมิได้เงินมา เจ็ดพันห้าร้อย บาท
จากนั้นก็กลับมาขึ้นรถทัวร์ไปที่จังหวัดมุกดาหารต่อนะครับ
ขณะที่คนขับรถมือสองนายแสวง
บอกว่าตอนที่รับผู้ต้องหาขึ้นมาในรถเนี่ย
คือเขามองเขาไม่เห็นเพราะว่าเขานอนเอาแรง
เพื่อจะรอเปลี่ยนขับรถจากนครราชศรีมาไปอำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
คือตอนขึ้นไม่รู้เรื่องก็จะมารู้เรื่องอีกที
เห็นอีกทีตอนที่เปลี่ยนขับรถที่นครราชศรีมา
โดยไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นผู้ต้องหาหรือไปก่อเหตุอะไรมา

แต่ก็ตอนแรกก็แปลกใจว่าทำไมถึงนั่งข้างคนขับ
ใช่แล้วทีนี้เขามาตกใจเพราะว่าตอนผ่านด่านไง

แล้วก็หวาดกลัวเหมือนกลัวอะไรสักอย่าง
แต่ว่าคนขับรถเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็ขับรถไปจนถึงจุดหมายปลายทางนะครับ
ส่วนนายภูล่าหลังจากที่ถูกจับกลุ่มได้

ก็ถูกนำตัวต่อไป
ไปที่สพสุวรรณภูมิมาสอบปากคำต่อ
แล้วก็มาที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรประการ

ซึ่งนายภูล่าก็สารภาพต่างนานา

ไปขายให้ค่าตอบแทนคนขับรถทัวร์
จากนั้นก็ไปถึงมุกดาหาร

รอเรือข้ามไปฝั่งแขวงสวรรณเขต

บ้านเกิดของเขาอยู่ที่บ้านโพนสิม

แต่ว่ามาถูกจับกลุ่มได้ที่สุด
ในเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีของเมื่อวานนี้
กันยายนนะครับ ใช่ค่ะส่วนสร้อยคอทองคำที่เขาเอาไปขาย

นำไปเป็นของกลางในการดำเนินคดีนะคะ